ซึ่งอย่างที่ทราบกันจียอนพูดไปแล้ว

สรุปพี่ฮันไม่พูดบอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องส่วนตัว

ก็เป็นหนังเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งสรุปแล้วก็คือไม่พูด
ก็ยังไม่ตอบว่าทำไมถึงแบบขอเป็นแฟนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเออถามเรื่องอย่างอื่นได้เรื่องการแสดงการแสดงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ถามไม่ได้อีกเพราะว่าเรื่องนี้เขาแต่งหญิง

ก็คือว่าได้สัมภาษณ์แพนเค้กคนเดียวคุณผู้ชมค่ะก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีงานอีเวนต์นะคะ
ก็คือในเรื่อง อุบไว้ก่อน ฮั่นเนี่ยต้องแต่งหญิงแต่เขาห้ามบอกเขาห้ามถาม
รู้กันหมดแล้วก็สปอยกันไปก็ว่ากันไปนะคะ